เรามาเริ่มกันที่บรรยากาศในการเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องของการจราจรโดยเฉพาะถนนเพชรเกษมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นรถติดยาวเลยนะคะ
ส่วนทางด้านของถนนมิตรภาพบริเวณจังหวัดนครราชสีมาก็มีปริมาณรถหนาแน่นค่ะ
บรรยากาศการเดินทางกลับหลังฉลองเทศกาลปีใหม่เสร็จสิ้นที่สถานีขนส่งนครราชสีมาแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สอง
มีประชาชนหอบสัมภาระเดินทางเข้ากรุงเทพกันจำนวนมาก
โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาต้องเพิ่มเที่ยวรถสายนครราชสีมากรุงเทพ
จากปกติวันละ สองร้อย เที่ยวให้เป็น สี่ร้อย เที่ยวต่อวัน
พร้อมกับเสริมรถโดยสารปรับอากาศไม่ประจำทางอีก หกสิบ คัน

คาดว่าน่าจะมีผู้โดยสารตกค้างอยู่ส่วนหนึ่ง
ส่วนสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพช่วงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักจากภาคอีสานมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
การจราจรหนาแน่นติดเป็นแถวยาว
ส่วนที่สถานีขนส่งแห่งที่ สาม จังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ขนส่งได้ขอความร่วมมือผู้โดยสาร
ห้ามนำปลาร้าแล้วก็สิ่งของมีกลิ่นเหม็นขึ้นบนรถทัวร์
เพื่อไม่ให้กลิ่นรบกวนผู้โดยสารภายในรถ
โดยขนส่งจังหวัดขอนแก่นได้เตรียมรถเสริม
คอยบริการกว่า ยี่สิบ เที่ยว
ขณะที่การจราจรทางเลี่ยงเมืองขอนแก่น

ตำรวจจราจรต้องคอยอำนวยความสะดวก

ส่วนท่าอากาศยานขอนแก่นเที่ยวบินทั้ง สิบหก เที่ยว
สายการบินต่างถูกจองเต็มจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ

ก็มีประชาชนเดินทางกลับจำนวนมาก
โดยเดินทางจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ

ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
กลับเข้ากรุงเทพและภาคตะวันออก
ทำให้มีรถยนต์ติดสะสมยาวกว่า สิบ กิโลเมตร
ตำรวจทางหลวงต้องเร่งระบายรถที่ติดสะสม
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ

ส่งผลให้การจราจรตั้งแต่ช่วงบ่าย
มีรถหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้า
ท้ายแถวยาวประมาณ สาม กิโลเมตร
ส่วนการจราจรตั้งแต่บริเวณสามแยกอุทยานสวรรค์

บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์พบว่ารถมีมาก
แต่ยังเคลื่อนตัวได้ต่อเนื่อง
และที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพช่วงจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชต่อเนื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ปริมาณรถหนาแน่นชะลอตัวบางจุด โดยเฉพาะแยกหน้าสตนอำเภอหัวไซมีปริมาณรถมากแต่ยังเคลื่อนตัวได้ดี